ส่วนเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับหอยครับ

โดนวัยรุ่นเป็นสิบคนมารุมทำร้ายเลยนะ

แต่อย่างที่ผมบอกว่าเรื่องนี้เหตุเกิดจากหอยแต่มันจะเป็นหอยอะไรเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังดูตอนวินาทีที่กู้ภัยเข้าไปช่วยเหลือลุงหน่อยฮะ ทั้งขวดทั้งไม้ทั้งอะไรสารพัด เฮ้ยเราจะทำไงเราเราจะแจ้งความหรือว่า แจ้งความครับไม่มีเอาค่าบอกแค่นี้ เอาเอาเรื่องให้ถึงที่สุดว่างั้นนี่ลุงจะไม่ไปโรงพยาบาลจริงหรอ ไม่รู้ผมรอร้อยเวรมาผมไปบอกแค่นี้ ลุงไม่ไปหาหมอหน่อยเหรอ ขอเจอร้อยเวรอย่างเดียวเลย ผมขอเจอร้อยเวรหน่อย ใช่ครับ
นี่คือลุงสถาพรคุณผู้ชมอายุตั้งห้าสิบเอ็ดปีแล้ว
คือรออาสาสมัครมาช่วยเหลือปฐมพยาบาลเนี่ยสภาพเลือดอาบหน้าเลยดูดิ
เราต้องย้อมสีเอาไว้ให้เป็นเทาหน่อยนะคุณผู้ชมฮะ
เหตุเกิดในซอยประชาอุทิศ สามสิบสาม แยก สิบ เขตทุ่งครุในกทมนี่แหละ
นี่คือหน้าหอพัก นายสถาพรก็ไม่ยอมไปโรงพยาบาลนะ
บอกว่าจะไปเจอร้อยเวรจะไปเจอตำรวจให้ได้เลยครับ
แผลนี่ก็เปิดกว้างเลย นิ้วนางมือขวาก็มีแผลด้วยคาดว่าเกิดจากของมีคม ค่ะ
อาสาสมัครทำแผลให้เบื้องต้นก็เกลี้ยกล่อมให้ลุงสถาพรไปเถอะ
ไปโรงพยาบาลเถอะลุงแต่ยืนการไม่ไปไม่ไปจะเจอร้อยเวรให้ได้
ไปถามสาเหตุว่าลุงลุงสถาพรทำไมโดนวัยรุ่นมาทำร้ายเอา
ลุงสถาพรบอกว่าตอนนั้นผมมาเดินกลับบ้านอยู่ดีๆวัยรุ่นมากันเป็นสิบอะ
ยกพวกมาทำร้ายผมทันทีอาวุธนี่โอ้โหทั้งขวดทั้งไม้ ประเคนกันเข้ามา
ลุงสถาพรยอมรับว่าก่อนหน้านี้มีเรื่องกับพี่ชายของหนึ่งในกลุ่มผู้ก่อเหตุ
เพราะเรื่องหอยครับคุณผู้ชมฮะเอ๊ะมันยังไงเนี่ยฟังลุงหน่อย
อะไรตีเราทั้งไม้ทั้งอะไรเหล็กสารพัดทั้งไม้ทั้งเหล็กเลยทั้งขวดขวดด้วยเขา
แต่นี่เขาเอาพวกหลานเขา ผมทะเลาะกับพี่ชายเขา แล้วอยู่ดีๆเขาก็มาตีเราว่าเราทะเลาะกับพี่ชายเขาเรื่องอะไร เรื่องหอยบอกแค่นี้พี่ อ่า โอ้เรื่องหอย เรื่องหอยสรุปหอยขมหอยนางรมหอยแครงหรือหอยแมลงภู่คะ
หรือลุงสถาพรหรือหนึ่งในผู้ก่อเหตุเป็นพ่อค้าขายหอยหรือยังไงเนี่ย
เรื่องมันมากระจ่างชัดขึ้นเพราะแบบนี้คุณผู้ชมฮะพอไปถามภรรยาลุงสถาพร อ่า

คือภรรยาคนเจ็บเนี่ยบอกว่าก่อนจะเกิดเรื่องต่างฝ่ายต่างดื่มเหล้ากันอยู่แต่คนละวงนะ
ดื่มกันคนละวงบังเอิญมาป๊ะกันมาเจอกัน อ่า
แต่สามีของเธอก็คือลุงสถาพรมาคนเดียวแล้วโดนรุมครับ
ไปฟังคุณรุ่งตะวันภรรยาของลุงสถาพรครับ
แล้วมีเรื่องอะไรกันมาก่อน
เรื่อง บอกเขาว่าเรื่องหอย เรื่องหลายเรื่อง เรื่องผู้หญิง หลายเรื่องส่วนมากจะเป็น

ว่างั้นอ่าแล้ว เรื่องของเรื่องคือแอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์ก็คือลุงลุงนั่งกินเหล้าด้วยกัน

แต่หลังจากนี้ตำรวจสนราชบุรณะครับจะสอบปากคำผู้เสียหายถึงเรื่องนี้
แล้วก็นำตัวผู้ก่อเหตุก็คือกลุ่มวัยรุ่นเนี่ย